ปฏิบัติการตำรวจเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ซึ่งก็กลายเป็นข่าวทั้งเช้าที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้นะครับ
นาฬิกาภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือทางเจ้าหน้าที่นะ
คือเขาเอาหมายค้น ไปค้นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ซึ่งหลังจากนี้เราก็เรียกว่ารองโจ๊กได้แหละ นะครับง่ายดีก็กลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้นะฮะ ค่ะ
เนื่องจากว่า ทางตำรวจนั้นบอกว่าโอเคไปค้นบ้านเพราะอยากไปดูว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง
กับกรณีของเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่า นะฮะซึ่งเราจะมีรายละเอียดมีไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยให้ได้ติดตามด้วย ใช่ค่ะ นะคะ
ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับใครตัวละครเป็นใครนะฮะใครที่ไปเกี่ยวข้องกับในส่วนของเว็บพนันออนไลน์ นะครับ ค่ะ
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาวิภาวดีรังสิตหกสิบก็คือตรงแถวสโมสรตำรวจนะ ฮะอยู่ริมถนนวิภาวดีเป็นวิภาวดีฝั่งขาเข้านะครับซึ่ง อะเดี๋ยวผมเอางี้ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพก่อนนะครับภาพจังหวะที่ตำรวจนั้นมีการเอาหมายค้นตัวของทางรองโจ๊กออกมาจากบ้าน
เนี่ยนะฮะยังมาไม่รู้ว่าเขานอนชุดนั้นหรือเปล่าแต่ว่า มาชุดในแบบที่เราไม่เคยเห็น
เช้ามากจริง นะคะตอนที่ตำรวจไป ใช่ นี่นี่นี่กางเกงก็ลักษณะเป็นบ็อกเซอร์ใช่ไหมนะครับออกมาเลยแล้วก็มีการพูดคุยอะไรกันด้วย
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพปฏิบัติการในเช้าวันนี้กันก่อน
แล้วเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังว่าหลังจากเช้าวันนี้ปุ๊บนะฮะตำรวจท่านไหนว่าอย่างไรบ้าง
เข้าไปบ้านแล้วเจออะไรไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะ
ไม่ไม่ให้แบงค์
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเห็นภาพแบบนี้ตกใจนะ
โดยเฉพาะบอกว่าเป็นข่าวที่ไปค้นบ้านทางรองโจ๊กอะเพราะว่าเป็น
คอมมันโดนะคะเป็นคอมมันโดไปนะคะ ครับอาวุธครบมือไปหลายนาย
ใช่ กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษนี่คือตำรวจคอมมานโดนะครับ
ไปที่บ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลักษณะบ้านอย่างที่เห็นก็จะเป็น
ทาวน์โฮมนะฮะประมาณ สามสี่ ชั้นประมาณนี้สามชั้นนะครับ
แล้วก็ติดกันสองคูหาอันนี้คือจุดที่เป็นบ้านของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับ
ที่หน้าบ้านเนี่ยมีรถอยู่ในข่าวบอกว่ามีสามคันนะครับพี่เต็น ค่ะ
นะครับมีโตโยต้าอัลพาร์ดคันหนึ่งแล้วก็เลนส์โลเวอร์อีกคันหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งคือเป็นเล็กซัสนะครับทะเบียนสงขาในสองคันนะครับ
แล้วก็ทะเบียนกรุงเทพหนึ่งคันที่น่าสนใจคือทะเบียนทั้งสามคันนั้น
เลขห้าหนึ่งเนี่ยหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชม เห็นตามที่อ่า ค่ะ
ตัวกรอบสีเขียวเนี่ยนะฮะรถยนต์สามคันนี่เป็นจุดนี้
นะครับวิภาวดีรังสิตหกสิบเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับพอตำรวจคอมมันโดไปถึงปุ๊บ ทางรองโจ๊กเนี่ย
ออกมาจากบ้านครับในชุดนี้ตำรวจก็เอาหมายค้นเนี่ย
ไปแสดงต่อหน้าซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษ
ก็ท่าทีนั้นไม่ค่อยจะพอใจกับการออกหมายค้นในครั้งนี้
ตอนแรกมีการปฏิเสธที่จะให้เข้าตรวจค้นด้วยนะครับ
ค่ะ มีบรรยากาศช่วงนั้นให้ได้ติดตามฮะ
ค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้
กลับไปเลยไป
นี่ค่ะไม่ให้เข้าตอนแรกไม่ให้เข้า ค่ะ เออผมผมไม่ให้ค้น
กลับไปเลยไปนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ย
ทางรองโจ๊กเองก็ให้เหตุผลนะว่าทำไมครั้งแรกเนี่ย
ถึงไม่ให้เข้าด้วยเหมือนกันนะนะคือเหมือนว่า
คือถ้าเกิดจะมาค้นเนี่ยก็ยินดีแหละแต่ว่า
เป็นถึงรองพบตรไงถ้าจะมาค้นต้องมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาด้วยสิ
ใช่ไหมแต่นี่หมายเหมือนอะไรก็มีมาถูกต้องนะคะ
ครับนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็คือว่าก็ต้องยอมให้ตรวจค้นบ้านพักกันนะครับ
แล้วก็ไปตรวจค้นในบ้านโดยไม่อนุญาตให้นักข่าว
และคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
พอตรวจค้นจุดแรกเสร็จปุ๊บตำรวจก็ไปค้นบ้านอีกหลังหนึ่ง
ก็คืออยู่ในโซนเดียวกันใช่ไหม นะครับ อ่า ค่ะ
เป็นบ้านทาวน์โฮมสามชั้นนะครับห่างจากจุดแรกแค่ประมาณสักร้อยเมตร
มีป้ายบริษัทติดอยู่ที่หน้าบ้านดังกล่าว
ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นเป็นผู้นำค้นด้วยตัวเองด้วย ค่ะ
ก็ใช้เวลาค้นคุณผู้ชมครับนานประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นออกมายืนยันว่าการออกหมายจับลูกน้องของตน
ก็ต้องไปสู้คดีกันคือมันมีข่าวว่าลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ซึ่งเดี๋ยวในข่าวจะมีบอกต่อไปว่าเป็นใครหน้าตาเป็นอย่างไร
ยดตำแหน่งอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน

ทางตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่าโอเคเรื่องคดีก็ว่ากันไป
ถ้าลูกน้องตัวเองผิดก็ไปสู้คดีกันและไม่หนักใจที่ถูกตรวจค้น
ช่วงที่จะมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ อืม
ไม่ได้มองว่าเป็นการสกัดกั้น
ส่วนตอนแรกที่ไม่ยอมให้เข้าค้น
เพราะไม่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มานำค้นตนเป็นถึงรองพบตร.

แต่พอผู้บัญชาการตำรวจสอทมาด้วยตนเองก็เลยให้ความร่วมมือนะครับ
การตรวจค้นปรากฏว่าคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้เจอของผิดกฎหมาย
แต่อย่างใดยืนยันว่าตัวเองทำหน้าที่
คือเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องอย่างเดียว

ซึ่งเห็นบอกว่าที่ไปจับได้เนี่ยไปเกี่ยวเนื่องกับแก๊งในประเทศเพื่อนบ้านด้วยไงนะฮะ
ซึ่งตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ปฏิเสธในส่วนนี้นะฮะ

ยืนยันว่าไม่เคยมีการรับเงินรับสินบนแต่อย่างใดนะครับ

คือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาระดับสูงมานะครับนะวันนี้
มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะ นะครับ ท่านครับ สตชได้มีการชี้แจงไหมครับว่าเขาต้องการอะไรในการค้นห้าหลังวันนี้ครับท่าน ก็เขาบอกว่ามาค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเมื่อเมื่อเมื่อผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับ
มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างนะครับผมผมก็มั่นใจว่า

อันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไป
ให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไป
อธิบาย ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่
สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบผิดก็ต้องค้นได้นะครับ
เนี่ยครับเราเอาภาพในส่วนนี้คือบรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนแต่ให้จริงเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่นี้ ใช่ค่ะ
ในส่วนของเรื่องคดีเนี่ยแน่นอนนะฮะก็มีการตรวจค้นกันไปเห็นบอกว่าหลายจุดทั่วประเทศวันนี้นะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีโอ้โหมีชื่อของตำรวจไปเกี่ยวข้องหลายต่อหลายนายด้วยกัน
ลูกน้องคนสนิทของรองโจ๊กด้วยนะคะแปดนายซึ่งล่าสุดก็มีการถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วด้วย นะคะ อืมนะครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าจะไปมีส่วนเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์ด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็คงต้องว่ากันต่อไปรวมถึงอีกหนึ่งมุมมองที่มีการพูดถึงก็คือมีการเมืองในสตชด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับตำแหน่งพบตรนี่แหละนะคะ
ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปเนี่ย
แต่ว่าตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งมา
ตั้งแต่ยศเนี่ยจากพันธบทเอกมาเป็นพลตำรวจตรีนี่ก็เร็วมากอายุสี่สิบห้า
พอมาเป็นพลตำรวจโทอายุสี่สิบแปด นะครับ ค่ะ
เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งคนที่เทียบอายุราชการ
กับทางแคนดิเดตอีกสามท่านที่เหลือเนี่ยนะฮะ

เจ็ดสี่ นะถ้าเกิดถ้า เกิดว่าพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์เป็นผบตรยกตัวอย่างนะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออ
ปีนี้เนี่ยนะครับเหลืออายุราชการอีกเกือบสิบปีครับ
แปดปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะถึงประวัติของตัวของรองโจ๊ก

คือเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งจะสืบเนื่องกับคดีของกำนันนก
ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
ก็เกี่ยวเนื่องกับทางรองโจ๊กที่ดูแลอยู่ด้วย
นะคะก็น่าสนใจในเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆเลยนะคะคุณผู้ชม